เราเริ่มต้นกันด้วยการตามความคืบหน้า
เรื่องของเด็กสาวอายุสิบห้าปีที่พังงานะครับ
ท่านก็คงติดตามข่าวสารมาอย่างต่อเนื่อง
น้องกับคุณแม่บอกว่า
ถูกคนในหมู่บ้านเนี่ยสี่สิบกว่าคนนะครับ
เปลี่ยนหมุนเวียนมารุมข่มขืน
เหตุการณ์ต่อเนื่องนานหลายเดือนครับ
และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับตำรวจบอกว่าเตรียมจะสอบปากคำ
พ่อเลี้ยงของเด็กและบุคคลใกล้ชิดในครอบครัวนะครับ
หากมีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ส่วนความคืบหน้าของคดีพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยความคืบหน้ากรณี เด็กสาวอายุสิบห้าปีถูกกระทำชำราวในหมู่บ้านที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ทีมสหวิชาชีพและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้สักถามผู้เสียหาย
เชื่อได้ว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่ม
และพิสูจน์ทราบตัวบุคคลได้แล้วไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก คน
จากเดิมที่แจ้งความเอาไว้แล้วก็ถูกดำเนินคดีไปสามคน
ซึ่งพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับในเร็วนี้
พร้อมกับจะสอบปากคำพ่อเลี้ยงและบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว
หากมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยง
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกด้วยว่าวันนี้ชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ตรวจสถานที่เกิดเหตุอีกประมาณสามถึงสี่จุด

ส่วนจะเกี่ยวข้องหรือเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่กับเรื่องที่เกิดขึ้น
หากพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึง
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
อีกฝั่งหนึ่งนะคะเรื่องของเจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
ก็ลงพื้นที่บ้านเกาะแร็ดอำเภอตะกัวทุ่งที่จังหวัดพังงา

ซึ่งผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้บอกว่า
เบื้องต้นก็มีการตรวจจำแนกอาการสุขภาพจิตตามอาการจากน้อยไปหาอาการหนัก
พบว่าน้อยที่สุดคืออาการเครียดกังวลนอนไม่หลับนะคะ
ส่วนคนที่อาการหนักเนี่ยก็ถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตาย
โดยเฉพาะเมื่อออกนอกหมู่บ้านมักจะมีคำถามว่า
มาจากหมู่บ้านเกาะแร็ดใช่หรือไม่ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาแสดงความรังเกียจแล้วก็ถามต่อว่า
ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ทำไปได้อย่างไร
ชาวบ้านเขาก็เลยไม่อยากไปติดต่อกับคนนอกพื้นที่แล้วนะคะ
ด้านนายอับดุลชนลเขตชาวบ้าน
ก็บอกว่าหมู่บ้านเกาะแร็ดเป็นหมู่บ้านเล็ก
มีประชากรแค่ไม่กี่ครัวเรือน
พอทราบข่าวว่ามีผู้ก่อเหตุถึงสี่สิบคนรุมโทรมเด็กหญิง
ประกอบกับมีการจับตัวชาวบ้านไปแล้วสามคน
ก็เลยเกิดความกังวลค่ะว่าตัวเองนั้นจะกลายเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาไปด้วย

จึงต้องไปซื้อยาคลายเครียดมารับประทานกัน
ก็อยากให้หน่วยงานของรัฐสรุปข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้ได้โดยเร็วค่ะ

ส่วนที่บริเวณขนำหรือว่ากระต๊อบที่พักอยู่ในสวนยาง
ที่ถูกอ้างว่าเป็นสถานที่ล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัยสิบห้าปีคนนี้นะครับ
พบว่าวันนี้จากการไปตรวจสอบเนี่ยก็ไปเจอร่องรอยอุปกรณ์การเสพยาเสพติดหลายอย่างนะฮะ
พวกขวดยาแก้ไอขวดน้ำพลาสติกเจาะรูใส่หลอดกาแฟ กระดาษฟอยด้วย
นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเก็บไปเป็นหลักฐานเพื่อที่จะตรวจพิสูจน์กันต่อไปว่า
มันจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปถึงใครหรือไม่อย่างไร